ไปดู หมาตัวนี้มันน่าจะแก่แล้วตาน่าจะฝ้าฟาง
มันเดินตกไอ้บ่อสูบน้ำสิบเมตร

สูงมากเลยนะ สิบ เมตรนั่นน่ะ เป็น อะไรไหม อะ

คือพยายามไหว้แล้วไปหาที่เกาะแหละ
และน่าจะเกาะแบบนี้อยู่สองสามวันแล้ว
สองสามวันกินแต่น้ำคลางงิ้งอยู่
เหมือนเลยอะ เออนี่แหละพี่ฟังมามันร้องแบบนี้เลยช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวบอกว่า
โอ้โหผมเห็นหมาตัวเมียมันตกลงไปในบ่อสูบน้ำลึกสิบเมตรได้
ก็รีบไปช่วยเหลือเลยไปเจอน้องหมาร้องงิ้งงิ้งงิ้งงิ้งโหยหวนอยู่ในบ่อสูบน้ำนั่นแหละนะครับ
อาสาสมัครพี่ผู้หญิงลงไปผู้หญิงนะ นี่ โอ้โหสูงมาก
ปีนบันไดลงไปนะครับปีนบันไดลงไป
ไปเจอหมาตัวนี้มันอิดโรยแล้วขาไม่มีแรงแล้ว
ตาพร่าแล้วนะครับแล้วที่ท้องมันเดี๋ยวดูท้องมันนะ
ท้องมันบวมเป่งเหรอคุณผู้ชมมันท้องหรือเปล่าไม่ใช่
มันน่าจะกินน้ำมัน ไม่มีอะไรกินไง อิ่มน้ำเหรอ อ๋อ
สำลักน้ำด้วยกินน้ำด้วย กินมาสองสามวันแล้วล่ะ
ค่ะนายภาคภูมิบรรจงศักดิ์อาสามูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะ
คาดการณ์บอกว่าหมามันน่าจะตกลงไปประมาณ สองสาม วันแล้วล่ะนะครับ

ขณะที่นางสาวจันทราบันสุดรคนที่ปีนลงไปช่วย
พี่ผู้หญิงคนนี้เก่ง เล่าบอกว่าตอนปีนบันไดลงไป

ก็คือมัน ว่ายท่าลูกหมาตกน้ำอยู่ลอยๆอยู่อย่างนั้นอะเออ อ่า

คาดว่าไอ้หมาตัวนี้มันคงไหว้มาเกาะเหล็กตรงนั้นเอาชีวิตรอด
พี่ผู้ชายข้างบนต้องโยนเชือกลงไปผูกตัวมัน
แล้วดึงดึงขึ้นมาได้สำเร็จปลอดภัย
จมน้ำตายก็อดตายสองอย่าง

ตามันน่าจะฝ้าฟางมองไม่เห็นแล้วเพราะมันแก่แล้วดูดูโอ้เดินเดินเดิน

ก็ดิ้นลนพยายามเอาตัวมันรอดจนมีคน
แจ้งกู้ภัยให้ช่วยเหลือเลยนะครับอ้าว

โชคดีเจ้าขาว